ค่ะสุดท้ายโดนกันทั้งลำเลยอะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเราอาจจะได้เห็นเรื่องราวต่างยาวขึ้นกว่านี้แล้วล่ะ
เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งนะฮะสัญญาณหนึ่งคือ ค่ะ
อายการผมผมพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะเอ้ยทำไมคุณไม่แจ้งข้อหานี้ด้วยเอ้ยคุณกลับไปแจ้งมาใหม่ ไป อืม
ไปเรียกมาแจ้งซะแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาส่ง
แต่แต่ถ้าเกิดว่ามองอีกมุมหนึ่งมองมุมกลับกัน แสดงว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นก็อาจจะไปไม่ถึงคดีฆาตกรรม ใช่ไหมคะ อ่า นะครับ เอาละ
คุณผู้ชมครับอายการจังหวัดนนทบุรีคืนสำนวนให้ตำรวจไปเพิ่มข้อหา
กระติก จ๊อป ปอ ทั้งประมาทร่วม แล้วก็เสพครับ
เป็นยาอัลปราโซแลมอะนะ นางสาวสุภาพรนิบวนิชอัยการจังหวัดนนทบุรีครับ
ให้พันธบทโทสุพรรณขันอาสารองผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรี
หัวหน้าพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรีครับ
รับผิดชอบคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ไปรับสำนวนสอบสวนกลับมาแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

กระติกอิสลินจุธาสุขสวัสดิ์ที่เดิมนะฮะ
จ๊อปนิทัศน์กิรติสุธิสาธรณ์ที่เดิมมีสองข้อหาคือ
ทำลายพญาหลักฐานและทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ
ให้เพิ่มข้อหากระทำโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนปตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ที่เดิมมีหกข้อหา
ให้เพิ่มข้อหาเสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท
หลังจากตรวจสอบสารนะครับ พบสารในกลุ่ม เบนโซไดอาซิปิน
หรือว่าอัลป้าโซแลมที่ปอยอมรับเองว่ากินเพื่อระงับ
อาการวิตกกังวล เท่ากับว่าขณะนี้ทุกคนบนเรือสปีดโบ๊ท อืม
ถูกแจ้งก็หาร่วมกันประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ
พนักงานสอบสวนเดี๋ยวจะเรียกทั้งสามคนมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่ม
เพื่อให้ทันกำหนดส่งฟ้องวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
อ้าว แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ แล้วพิธีชาปนกิจคุณแตงโมจะเป็นยังไงอะ
คุณผู้ชมครับพิธีชาปนกิจคุณแตงโมที่กำหนดไว้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
ศาสตราจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ประธานมูลนิธิคริสตจักรคณะแบปติส
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า ไม่ว่าคดีจะจบอย่างไร
แต่พร้อมแล้วที่จะจัดพิธีชาปนกิจตามกำหนดเดิม
ที่คริสตจักรเมโทดิสรังสิตปทุมธานีคลองสี่ครับ
นี่เป็นความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมครับ